พูดถึงประเด็นยาเสพติดก็มาตามกันด้วยข่าวนี้นะคะ
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เขาก็ออกปฏิบัติการจับกลุ่มเครือข่ายขบวนการ
ค้ากัญชาอัดแท่งรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายประเทศลาวด้วย

เกือบสี่ร้อยกิโลกรัมมูลค่ากว่าหกล้านบาทค่ะ
คลิปเป็นคลิปปฏิบัติการเลยนะยังได้ยินเสียงปืนอยู่เลยนะคะ
เป็นภาพวินาทีขณะที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคมเนี่ย
สกัดจับนายนรงศักดิ์กวิชัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
และนายพรชัยแสงบุญไทยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วก็ได้ของกลางมาเป็นกัญชาอัดแท่งบรรจุอยู่ในกระดาษฟอยล์
น้ำหนักประมาณสี่ร้อยกิโลกรัม
สามารถจับกุมได้บริเวณหน้าตลาดวังน้อยนะคะ
สำหรับคดีนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากชุดสืบสวนกองกำกับการปคม.
ทราบมาว่าจะมีการส่งยาเสพติดล็อตใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและใกล้เคียง
ก็เลยติดตามสืบสวนและก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ปรากฏว่าคนร้ายซึ่งมีรถนำมาหนึ่งคันเนี่ยไหวตัวทันขับรถหนี
และยังใช้อาวุธปืนยิงใส่ชุดจับกลุ่มเพื่อเปิดทางด้วย
แต่ตำรวจก็สามารถสกัดจับเอาไว้ได้ค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทราบว่ามีการนำรถกระบะ
บรรจุกัญชาจำนวนสี่ร้อยกิโลกรัมมูลค่ากว่าหกล้านบาทเนี่ย
จอดทิ้งไว้ที่ตลาดวังน้อยก็เลยไปตรวจสอบแล้วสามารถยึดของกลางมาได้ด้วย
ทางผู้ต้องหานะคะยังสารภาพว่าเป็นผู้รับจ้างขนกัญชาเท่านั้น
ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททำมาแล้วสิบครั้งค่ะ
และจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรพบว่านายณรงค์ศักดิ์เนี่ย
หลบหนีหมายจับมาแล้วกว่าสิบปี
เป็นหมายจับทั้งคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และยังมีหมายจับคดียาเสพติดอีกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คดีติดตัวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
เบื้องต้นทางตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติด
โทษประเภทห้าหรือกัญชาไว้ในความครอบครอง
เพื่อจำหน่ายและพยายามจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็คุมตัวสอบสวนขยายผลดำเนินคดีต่อไปค่ะ